ที่จริงมันก็อยู่อย่างนี้ขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วแต่วันวันไหนอาหารอร่อยก็อ้วน
วันไหนไม่อยากกินก็ไม่กินอะไรอย่างนี้

ก็คือเขาเรียกอะไรปล่อยตัวเองตามธรรมชาติ

ใช่เตรียมตัวมีน้องแต่ว่าที่จริงเตรียมตัวมีน้องก็ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราแบบจะกินอะไรก็ได้อะไรขนาดนั้น
เราก็ดูแล้วก็ปกตินี่แหละปกตินี่แหละมาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น
คิดภาพตัวเองมีเบบี้ยังไงบ้างอะคิดยัง
คงเหมือนเอเลี่ยน คงเหมือนอูฐ อูฐแบบอูฐนอนเนี่ย ไม่แต่เรา

ก็อาจจะค่ะ หวังว่า
ถามถึงแก๊งเฟอร์บี้ คือเราจะไปแจมกับแก๊งเฟอร์บี้บ้างไหมคะ อืม
เฟอร์บี้ล่าสุดไปไหนกันโอ๊ยอันนั้นเป็นงานช่องไม่ได้เกี่ยวกัน

ไปทานข้าวกับของที่ช่องก็เจอเขานั่นแหละค่ะ

เขาชอบไปวันที่หนูแบบมีถ่าย
อย่างวันที่เขาไปเที่ยว ภูเก็ตกัน

ไม่สามารถทิ้งเงินได้ จริงๆ

อนาคตไหมคะอาจจะไปจอยกับแก๊งเฟอร์บี้

อะไรที่แบบโอ้แต่ว่ายากเหมือนกันนะที่คิวจะแบบตรงกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

สงสารคนนัดมิ้นเป็นคนนัด

สารนางกว่าจะนัดรู้เรื่องแต่ละครั้งแต่ละคนเนี่ยใช้เวลานาน
จะมีพามิ้นท์พาคิมไปจอยไหมคะหรือแล้วแต่เขาเนอะ
แล้วแต่ค่ะใช่ใครว่างก็มาใครอยากมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วใช่

ใช่ค่ะ ใครสะดวกมาก็มาง่ายๆ

ใช่โตแล้วไม่แก๊งหรอก
มันก็แค่เป็นแฮชแท็กที่แบบเวลาเราอยากจะกลับมาดูรูปอีกครั้ง เราจะได้หาไม่ยาก

ส่วนกี้อยู่แก๊งไหนตอนนี้
หนูไม่ได้มีแก๊ง หนูก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงไหนใครว่างหรือนัดเจอเราเราว่างเราก็เจอใช่

ตอนนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ แล้วแต่สะดวกใช่แต่ที่จริงเราก็เอ่อสามารถเจอได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
คือถามว่าไม่ ก็ไม่ได้โหก็ไม่ได้โลกสวยขนาดที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบว่าไม่ได้มีแบบว่าคนที่เราไม่อยากเจอชีวิตคนปกติอะนะ
คนรักคนที่เราไม่ชอบคนที่เราเกลียดหรือคนที่เรา happy ที่อยู่ว่ามันก็ชีวิตปกติของคนปกติเนี่ยแหละ ใช่ เออค่ะแล้ว แต่เนาะ